ไปต่อเนื่องกันดีกว่าที่เราพูดกันไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับ
เรื่องราวแปลกโอ้โหอาหารมีด้วยเหรอ
ผีหม้อนึ่ง คือพอพูดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคุณผู้ชม ผีหม้อนึ่ง

คุณผู้ชมนึกถึงปูเนี่ยตอนนี้หม้อนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวลืมเรื่องปูไปก่อนเดี๋ยวจะพาไปเรื่องผีหม้อนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ฮือฮาแล้วก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อด้วย
พากันไปที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ศูนย์หรือว่าหนึ่งร้อยนี่แหละ
หมู่สี่ตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เป็นเฮือนผีหม้อนึ่งของแม่กาญจนาทัพพดุงที่เสียชีวิตไปแล้วเกือบสองปี
ปัจจุบันเนี่ยก็คือนางสิริพรบุญเรืองยาอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นผู้สืบทอดนะครับ
ความเชื่อนี้เป็นของชาวไทยลื้อที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้วล่ะ
ซึ่งเป็นชาวไทยลื้อที่ได้อบพยพมาจากเมืองสิบสองปันนานะมีที่มาที่ไป
ก็มากันตั้งแต่ในช่วงปี หนึ่งเก้าสามสอง จนมาถึงปัจจุบัน
และเชื่อเรื่องของผีหม้อนึ่งในปัจจุบันก็ยังมีเหลืออยู่
ก็คือเฮือนยายหอมนี่แหละครับเพียงหลังเดียว
ก็ทำให้คนในหมู่บ้านมาสอบถามอาการเจ็บป่วยแล้วก็วิธีแก้เคล็ด
หลายคนก็หายบ้างหลายคนก็บอกว่าอาการนั้นบรรเทาลง
นี่เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะครับก็ทำให้ผู้ที่ทราบข่าวจากหมู่บ้านอื่น
เดินทางมาสอบถามรวมถึงมารักษาอาการป่วยของที่นี่
วิธีการเขาทำกันอย่างไรผู้สื่อข่าวก็ไปถามมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็คือหม้อนึ่งนี่แหละครับผีหม้อนึ่งก็คือหม้อนึ่งข้าว
หรือว่าหายนึ่งข้าวที่นำเอาผ้ามามัดสวมใช้ไม้เสริมเข้าไป
ให้เป็นลักษณะเหมือนมีแขน แบบนี้ พอมีแขนแบบนี้แล้วนะครับ
ต่อมาผีหม้อนึ่งก็จะใช้กระด้งแล้วก็มีข้าวสารสองลิต
ดอกไม้ทูบเทียนแปดชุดเป็นพิธีการในการไหว้บูชา
เพื่อที่จะทำพิธีบอกกล่าวพ่อปู่แม่ปู่
ซึ่งผู้ที่จะต้องนำเสื้อมาเนี่ยนะครับต้องมาพร้อมกับเงินค่าครู สี่สิบห้า บาท
รวมไปถึงหรือไม่ก็ต้องมีนี่ข้าวสารสองลิตรเงินห้าบาท
ดอกไม้ทูบเทียนหมากพลูสี่ชุดและเสื้อคนป่วย
เพื่อที่จะมาสอบถามอันนี้สำคัญนะต้องมีเสื้อคนป่วยมา
จะได้ถามถูกว่าจะถามให้กับคนป่วยคนไหน
ทีนี้ทางนั้นพออัญเชิญพ่อปู่มาก็จะตอบโดยการใช้แขนหม้อนึ่งเนี่ยขีดเขียนลงไปในกระด้ง ที่มีข้าวสารเป็นรูปต่าง ค่ะ
เนี่ยนะครับคือกระด้งเนี่ยมันจะมีข้าวสารอยู่ใช่ไหมก็เกลี่ยไว้แล้วก็ตัวที่เป็นแขนของหม้อนึ่งเนี่ย
ก็จะขีดเขียนเป็นตัวอักษรต่าง
ว่าเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แบบนั้นแหละครับ

ไม่ได้บอกว่ารักษาหายแต่อย่างใดนะครับ
อันนี้เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเล่ากันมา

เป็นพิธีกรรมภาคเหนือเขาก็ทำกัน
ไม่ใช่แค่ที่เชียงใหม่ใช่ไหม